ไปที่พระนครศรีอยุธยาค่ะไปดูการเจรจากันของชาวบ้านนะคะที่อำเภอบางบาน
คือเรียกร้องแหละให้มีการเปิดประตูระบายน้ำ
เพราะว่าเขาเองก็อ่วมถูกน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรเนี่ยนะคะ
ทีนี้การเจรจาเนี่ยค่อนข้างเป็นไปลักษณะดุเดือดจริงนะคะ
ขนาดไหนดูคลิปพร้อมกันค่ะ
คือพูดง่ายเหลืออีกแค่ประมาณห้าสิบเซน
ที่นางในทุ่งของเราเนี่ยจะจะรับน้ำเข้าไปได้นะครับ
อันนี้คือกรณีที่ไม่เกิดเกิดผลกระทบกับกับเกษตรกรด้านในคัน
พี่พูดอย่างนี้ไม่ถูก พูดอย่างนี้มันไม่ถูกแล้วคนเคยไปดูบ้างไหมล่ะ พี่มีคนติดเตียงไปดู บ้าน แล้วผมพาไปดูนี่ก็ท่วมที่นอนเนี่ยพี่ฟังผมก่อนถ้า

ประเทศเดียวกันคนเหมือนกัน พาลงเรือไปดู พูดนี้ได้ไงวะ
ถึงเดือดร้อน อ้าวพูดอย่างนี้ได้ไงอะคนกลัวไม่ต้องกลัว เพราะในทุ่งไม่มีน้ำเลย คุณพูดอย่างนี้ไม่ถูก ทางได้นะถนนไม่ได้
แรงกับฝน บรรยากาศจะคนละอย่าง ค่ะ
ถ้าแรงแย่งน้ำนะฮะแต่ถ้าฝนน้ำท่วมเธอเอาน้ำไป

ก็ต้องเข้าใจคนที่อยู่ในน้ำท่วมนะ

แต่ก็ต้องเข้าใจคนปฏิบัติงานเหมือนกัน
คือเขาก็พยายามควบคุมให้มันอยู่ในวงจำกัด
แต่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าถ้ามันไม่ระบายไป

แล้วที่บางบานเองนี่ก็ถูกท่วมตลอดดูเหมือนกันค่ะ

กำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คน
อยู่ที่ตะบนบ้านกลุ่มอำเภอบางบาน

บำรุงรักษาโครงการบำรุงรักษาและส่งน้ำมหาราช

ให้ปริมาณน้ำเหนือบานประตูเขื่อนลดลง
เพราะว่าตอนนี้ระดับน้ำหน้าบานประตูเขื่อนก็สูง
สูงกว่าระดับหลังเขื่อนถึงห้าเมตรด้วยกันค่ะ
ชาวบ้านเหนือบานประตูเขื่อนได้รับผลกระทบ
จากน้ำท่วมสูงเนี่ยสองเมตร
ก็เลยเรียกร้องให้เปิดประตูระบายน้ำเพิ่ม
อีกสักประมาณห้าสิบเซนติเมตรได้ไหม
จากเดิมเปิดไว้อยู่ที่สามสิบเซนติเมตร
อยากให้ขยายเป็นสักแปดสิบเซนติเมตรได้ไหมเพื่อที่จะระบายน้ำลงสู่ทุ่งในเขตทับน้ำที่อำเภอบางปะหันและก็ทุ่ง เพราะว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยยัง
เป็นพื้นที่ว่างยังไม่มีน้ำนะคะทีนี้ตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มเพราะกลัวว่าถ้าหากปล่อยน้ำออกมากจน
ไปเนี่ยน้ำจะกัดเซาะถนนจนเสียหายก็เลยเกิดภาพที่เห็นไปเมื่อสักครู่ก็เลยมีการโวยวายของชาวบ้านอะนะคะ
สุดท้ายก็มีการยอมยอมเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มเป็นแปดสิบเซนติเมตร
ตามที่มีการร้องขอจริงนะคะ
ขณะที่สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศเนี่ยนะคะ
หรือว่าจิสด้าเนี่ยเขาบอกว่าภาพถ่ายดาวเทียมเปยาร์ดเนี่ยแสดงให้เห็นนะคะ
พื้นที่น้ำท่วมครอบคลุมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ช่วงบริเวณวัดจุลามณีและคลองบางบาน
ที่อำเภอบางบานเนี่ยนะโอ้โหนี่ท่วมหนักเลยนะคะ

คือน้ำเนี่ยไหลเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนที่อยู่อาศัย
แล้วก็พื้นที่การเกษตรเป็นวงกว้างกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่
ตอนนี้โดนท่วมไปแล้วนะคะตามภาพที่เห็นเลยเนี่ยอ่วมจริง

บางบานนี่ก็โดนหนักเกือบทุกปีเหมือนกัน